เปิดด้วยเรื่องดีๆไปแล้วไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็นอุบัติเหตุกันหน่อยเมื่อคืนนี้ที่อ่อนนุชค่ะ
บ้านไม้เป็นบ้านไม้นะสองชั้นคือเขาทำการดีดตัวบ้านก็คือยกตัวบ้านขึ้น
แล้วปรากฏว่ามันพังถล่มลงมาค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสองรายค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็นำเครื่องอุปกรณ์ตัดทางไปนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากตัวบ้านค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในซอยอ่อนนุษย์สิบเจ็ดนะคะคือสอนอคลองตันเนี่ย
เขาประสานมาว่ามีบ้านไม้สองชั้นถล่มลงมาซึ่งเขากำลังทำการดีดตัวบ้านกันอยู่
แล้วมันถล่มลงมาในลักษณะเอียงสี่สิบห้าองศาค่ะ นายสุรัตน์พรหมวิเศษวัยหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นช่างรับจ้างซ่อมบ้านนั่นแหละคือผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็เสียชีวิตอยู่ในท่านั่งใต้บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะศีรษะเนี่ยถูกบ้านทับติดกับรถยนต์โตโยต้า
วีออสสีบรอนที่อยู่ใกล้กัน นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บสองรายนะคะ
คือนายอภิษฎภาคีสุกวัยสามสิบเก้าปีแล้วก็นายอเนกภาคีสุกวัยหกสิบสามปี
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเพชรเวชแล้วก็โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
สอบสวนนางสาวธนจิตภาคีสุขเจ้าของบ้านบอกว่า
คือต้องการจะดีดตัวบ้านเพื่อซ่อมแซมเสาที่มันผูกพังแล้วก็ยกบ้านให้สูงขึ้น
คือบ้านมันก็เก่าแล้วอะนะคะทีนี้ก็เลยเรียกนายสุรัตน์ที่เป็นอา
พร้อมกับนายอเดกซึ่งเป็นพ่อของเธอนี่แหละแล้วก็นายอภิษฎมาช่วยกันยกบ้าน
ก็ใช้แม่แรงใช้ไม้ขนาดใหญ่ในการดีดตัวบ้านค่ะ
แต่อยู่อยู่บ้านมันสไลด์ลงมาค่ะในจังหวะที่กำลังยกตัวบ้านอยู่
แล้วก็ไหลลงมาทับนายสุรัตน์จนเสียชีวิตทันที ร้อยตำรวจเอกสุพัฒน์ชัยธรรมปกรณ์
รองสารวัตรสอบสวนสอนอคลองตันบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
อยู่ระหว่างการปรับปรุงเปลี่ยนเสาบ้านแล้วก็ยกสูง
ทำมาเดือนกว่าแล้วนะคะซึ่งนางธนจิตนี่แหละเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็อย่างที่รายงานไปว่า ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บก็เป็นเครือญาติกันที่มาทำการซ่อมแซมบ้านกันเองอะค่ะ
เบื้องต้นก็เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำผู้บาดเจ็บอีกทีว่ามันไปเกิดจุดผิดพลาดตรงไหน
ทำให้บ้านเนี่ยมันสไลด์ลงมาแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุเศร้าแบบนี้นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเกิดอยากจะทำบ้านทำอะไรเนี่ยก็ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญอะไรเขามาตรวจสอบดูก่อน
เพราะว่าพอเป็นบ้านไม้เนี่ยแปลว่ามันต้องเก่ามาประมาณนึงแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันผูกพังไปบ้าง